ตามความเรื่องการเมืองกันหน่อยนะครับ

เนื่องมาจากเพลงหนักแผ่นดิน
ค่ะอ่าก็เป็นพักเพื่อไทยนะฮะ

ปรับลดงบประมาณของกระทรวงกลาโหม
เอาไว้เพื่อเอาไปสร้างเท่าแก่ใหม่

ปฏิรูปกองทัพนะฮะแต่พอผู้บัญชาการทหารบก ได้
บอกว่าถ้าอย่างนั้นก็ต้องไปฟังเพลงหนักแผ่นดินอย่างนี้
โอ้โหเป็นประเด็นต่อเนื่องตามมาเยอะ ใช่ไหม ใช่ค่ะ

นะครับพลเอกประยุทธ์จันโอชาน้ำมนตรี
หัวหน้าคณะคอสชนะฮะซึ่งก็เป็นแคนดิเดต น้ำมนตรีในบัญชีรายชื่อของพรรคพลังประชารัฐด้วย
ซึ่งวันนี้มีภารกิจไปเป็นประธานในพิธีปลูกหน่อต้นพระศรีมหาโพธิ์
ที่วัดวชิรธรรมารามจังหวัดพระนครศรีธุยานะครับ
แล้วก็ไปเดินชมตลาดดูสภาพการค้าขายนะฮะก็ได้พูดถึงเรื่องการเมืองไว้นิดหน่อยนะครับ
แต่พลเอกประยุทธ์บอกว่าวันนี้ไม่ได้มาหาเสียงนะ วันนี้มางานบุญนะครับ
แต่เรื่องการเลือกตั้งที่กำลังหาเสียงกันอยู่เนี่ยขอให้ช่วยกันหาเสียงในทางที่ดี
ไม่โจมตีกันไปมาจนทำให้ประเทศเสียหาย แล้วเดี๋ยวจะเป็นการประจานประเทศไทยแบบนี้ไม่ได้นะครับ
ผู้สื่อข่าวถามว่าเอาแล้วท่าทีของพลเอกอภิรัชต์คงสมพงศ์ผู้บัญชาการทหารบกในช่วงนี้ล่ะ
พลเอกประยุทธ์บอกว่าผู้บัญชาการบกเนี่ยท่านไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับการเมืองด้วย
อย่าเอามาขัดแย้งด้วยนี่ประมาณอย่างนี้นะครับ
ส่วนทางฝ่ายการเมืองนะครับวันนี้ก็มีการแสดงความคิดเห็นต่อท่าทีของผู้บัญชาการทหารบกนะฮะ
ว่าที่ออกมาแนะให้ไปฟังเพลงหนักแผ่นดินสำหรับภาคการเมืองที่จะปรับลดงบประมาณของกองทัพเนี่ย
มันจะส่งผลให้เกิดความขัดแย้งขยายผลอะไรหรือไม่
นายอภิษฎเวชชาชีวะหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์บอกว่า
พักการเมืองก็มีสิทธิ์นะในการนำเสนอนำเสนอนโยบายเกี่ยวกับเรื่องของกองทัพ
ส่วนพลเอกอภิรัชต์เมื่อเป็นข้าราชการก็อยากให้ทำตัวให้ชัดเจนว่าต้องวางตัวเป็นกลางทางการเมือง
พรรคประชาธิปัตย์ก็มีนโยบายที่เกี่ยวกับกองทัพนะครับ
เรื่องการที่จะมีพลทหารสมัครใจเรื่องการปรับลดงบประมาณ
เรื่องการที่จะปรับแนวทางการทำงานบางอย่างก็เป็นเรื่องปกติ นะครับ
แต่ว่าเราก็พยายามไม่นำเสนอในลักษณะที่จะนำไปสู่ความขัดแย้งโดยไม่จำเป็นนะครับ
ส่วนทาง ท่านผบ.ทบ.ซึ่งท่านก็เป็นข้าราชการ นะครับ
ก็อยากให้ท่าน ชัดเจนว่าท่านวางตัวเป็นกลางทางการเมือง
แต่ว่าถ้าหากว่ามีประเด็นอะไรที่ท่านมองว่าเกี่ยวข้องกับองค์กรของท่านที่เป็นข้อเท็จจริง
อยากจะชี้แจงนะฮะก็อยากให้ทำอย่างนั้นมากกว่านะครับ
แล้วทุกฝ่ายก็จะได้ต่างฝ่ายต่างทำหน้าที่ของตัวเองไป
ส่วนมุมมองของพักอนาคตใหม่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งพักการเมืองที่มีข้อเสนอในการนโยบายหาเสียง
ว่าจะยกเลิกการเกณฑ์ทหารจะปรับโครงสร้างเรื่องของกองทัพอะไรเนี่ยนะคะ
เลขาธิการพักอนาคตใหม่นายปิยบุตรแสงกระหนกกุลบอกว่า
จำเป็นต้องปฏิรูปกองทัพตามนโยบายที่พักเคยเสนอ
แล้วก็อย่างที่คุณภาคภูมิบอกล่ะค่ะหลายคนมองว่าโอ้โหบรรยากาศแบบนี้
มันจะมีการเลือกตั้งไหมเนาะยี่สิบสี่มีนาคมเนี่ยนะคะ
นายจตุพรพรมพันธ์ประธานนปชบอกว่า
แม้พลเอกอภิรัตจะสั่งยกเลิกไม่ให้เปิดเพลงหนักแผ่นดินในสถานีวิทยุแล้วก็ตาม
แต่การเปิดเสียงตามสายตามที่ทำการของเหล่าทัพเนี่ยค่ะก็ไม่ควรจะเปิดนะคะ
ทำให้คิดว่าจะไม่มีการเลือกตั้งหรือเปล่า
เพราะได้ยินเพลงนี้ทีไรมันจะตามมาด้วยการรัฐประหารทุกครั้งเลยอะค่ะ
ผมเชื่อว่าทุกคนไม่ต้องการเห็นผลวันที่ ยี่สิบสี่ มีนา
เพราะวันที่วันที่ยี่สิบสี่มีนาถ้าเดินไปถึงเนี่ยมันจะฟ้องทุกสิ่งทุกอย่างเลยว่า
ความจริงแล้วเนี่ยความนิยมตามผลโพลต่างนั้น

นะครับผมเองก็วันนี้ก็อยากจะ ให้ทุกฝ่าย
ต้องยอมรับความจริงว่าประชาชนเดือดร้อนมากในช่วงห้าปีนี้
ถ้าอะไรเนี่ยนะครับที่จะหลีกเลี่ยงนะครับอันจะนำไปสู่
ผมยังเชื่อว่าสถานการณ์ของประเทศไทยเนี่ย
ระหว่างมีการเลือกตั้งกับไม่มีการเลือกตั้ง
ถือว่ายังยังยังห้าสิบห้าสิบกันอยู่นะ
บอกอย่างห้าสิบห้า
แต่ทีนี้ความเห็นของคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์ประธาน
ยุทธศาสตร์การเลือกตั้งพักเพื่อไทย
กับนายสุเทพเทือกสุบันแก่นำพรรครวมพลังประชาชาติไทยเนี่ยค่ะ
เขาก็มองว่ายังไงก็มีการเลือกตั้งนะคะ
มีนาคมนายสุเทพบอกแบบนี้

ว่าจะไม่มีการเลือกตั้งนะคะ ครับ มุ่งมั่นของเรานะคะ และ ใจมีความสุข วิงวอนกับสื่อนะกับคนอื่นว่าเราต้องไม่สร้างภาพที่น่าหวาดกลัวให้กับประชาชนนะครับ ไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่จะไม่เลือกตั้ง นะครับไม่มี
อย่าไปสร้างภาพที่น่ากลัวให้ประชาชนกังวลใจ
ยังไงก็ต้องเดินหน้าสู่การเลือกตั้งแน่นอน
ผมไม่พูดเรื่องงบกลาโหมนะ

เหมือนกับจะเสี่ยมให้คนไปทะเลาะกับทหาร
คุณถามก็ไม่รู้คุณคิดอย่างนั้นหรือเปล่านะ
แต่ว่าผมเห็นว่ากำลังปั่นกระแส
ให้คนไปมีปัญหากับทหาร
ต้องใช้จ่ายด้วยความระมัดระวัง
เราก็ต้องเชื่อว่ามีวันเลือกตั้ง
แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าการเลือกตั้งครั้งนี้

จากดูจากกระแสประชาชนก็ดีเนี่ย
ประชาชนมองการเลือกตั้งครั้งนี้เป็นความหวังในชีวิตของเขา
ว่าเขาอยากจะออกจากปัญหาที่มันมีอยู่
ดังนั้นเนี่ยถ้าใครทำให้ไม่เกิดการเลือกตั้งขึ้นมาเนี่ย
มันก็เท่ากับทำลายความหวังของประชาชน
เพื่อไทยเขามีเรื่องปฏิรูปกองทัพ
งบของกระทรวงกลาโหมอนาคตใหม่ก็มี

ค่ะ แต่มีอยู่พักนึงนี่อันนี้เขาโอ้โหอันนี้คนละมุมเลยนะ
นายมงคลกิจสุขสินธารานนท์หัวหน้าภักดิ์ไทยศรีวิรัยครับ
บอกว่าไม่เห็นด้วยกับนโยบายลดงบประมาณของกองทัพ
เห็นว่าเป็นการจงใจทำให้กองทัพอ่อนแอ
เพราะฉะนั้นภักดิ์ไทยศรีวิรัย จึงนำเสนอนโยบายเพิ่มสวัสดิการกำลังพล
และเพิ่มกำลังพลกองทัพอีกหนึ่งแสนนายที่เป็นทหารชั้นผู้น้อย
เพื่อทำให้อาชีพทหารเป็นอาชีพที่มั่นคง
เป็นอีกมุมหนึ่ง จะได้ เห็นว่าเขาก็เห็นกันต่างกันไป ใช่ ค่ะ
ใช่เพราะประเด็นนี้ก็ถกกันในโลกออนไลน์เยอะมากนะคะ